ผู้ชายหนุ่มชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ
คือห้องเช่าก็ราคาก็ไม่แพงหรอก
หนึ่งเดือนเนี่ยเดือนหนึ่งแค่พันห้าร้อยบาท

ยองพองขนเลยกองทัพเห็บเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน เอาเยอะขนาดไหนไปดูนะฮะ ค่ะ ทุกคนดูนี่นะ ดูนี่นะ ดู ดู ดูหมา ดูแมว ดูมันเกาะอยู่อย่างเงี้ย เห็นปะ เห็นปะไต่ แล้วมันคือแบบเยอะมาก ให้ดูยังไงวะ ดู เห็นเป็นเม็ดดำๆไหม ใช่หมดเลย
นี่ไต่ตามกำแพงเต็มเลย กว่า จะเดินไปถึง ห้อง เอา น้ำนี่ เอาขันมาลองนี่เต็มเลย นะแล้ว นี่หมาแมวเต็มเลยฮะแถวนี้ ทุกคนดูนี่นะ ดู นี่นะ ดู ดู ดู หมา ดูแมวดู มันเกาะอยู่แบบนี้
แล้วมาเจอเหตุการณ์นี้ทั้งเห็บทั้งหมัดไต่เต็มผนังที่พักนะครับ
คือน้องบอกว่า ก็แหม่มันเป็นความจำเป็นนะนะน้องก็เดินทางมาจากต่างจังหวัด
ย้ายเข้ามาทำงานในกรุงเทพมาเมื่อเดือนกรกฎาคมก็ต้องหาที่อยู่
หาที่พักก็ยากลำบากเหลือเกินนะไหนจะเรื่องทำเลเรื่องราคาอะไรอีก
ก็มาได้ที่นี่ราคาไม่แพงเดือนละพันห้าร้อยบาท แล้วนี่ฮะปรากฏว่า
ที่ที่พักเนี่ยมีสุนัขจรจัดอยู่ห้าหกตัวมันก็เดินวนเวียนวนเวียนอยู่แถวที่พัก
บางตัวขึ้นมาถึงระเบียงหน้าห้องอืมเห็นไหมฮะอยู่แถวนี้เนี่ย
ไปดูแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหทั้งเห็บทั้งหมัดเต็มไปหมด
นอกจากกำแพงแล้วมันไต่ยั้วเยี้ยเข้ามาในห้องอีก
ที่นอนก็มีผนังก็มีอุปกรณ์เครื่องใช้ก็ขึ้นไป
เคยบอกเจ้าของห้องพักไปแล้วเจ้าของห้องบอกว่าแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
แนะนำให้ผู้เช่าเอาน้ำยาล้างจานมาผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดใส่ ไม่ไปฮะ
จับใส่ขวดเลย เผื่อท่านผู้ชมมีวิธีการดีๆลองแนะนำกันหน่อย
เอาฟังน้องสุริชัยหน่อยนะครับหรือว่าน้องกัสนะครับ
ครับก็อยากจะเตือนนะครับคนที่จะไปเช่าห้องอยู่นะครับอยากให้ดูสิ่งแวดล้อมรอบข้างภายนอกให้ดีๆ ไม่ใช่แค่ดูที่ห้องพักที่จะอยู่นะครับ เอากรณีของผมเป็นแบบ
อย่างนะครับไปหาห้องที่ไม่ให้เลี้ยงสัตว์ไม่ให้เลี้ยง
หมายรุนแรงจะดีที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด ปัญหาแบบผมตามมา
ถ้ามันเกิดแล้วมันเสียทั้งเวลา แล้วก็หาห้องพักใหม่ก็ไม่

เห็นแล้วก็เนอะ คุณผู้ชมบอกขนลุกเลยอะ

คือคนที่เขาเห็นคลิปของน้องเห็นโพสต์ของน้องหลายคนเขาก็เห็นใจ
บางคนถึงขั้นบอกแหมจะลงขันกันช่วยหาห้องให้น้องอยู่
อาจจะราคาแพงกว่านี้อีกหน่อยจะได้ไม่ต้องมาเจอสภาพแวดล้อมลักษณะแบบนี้อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะค่ะ
แต่ที่ไหนถ้าเกิดว่ามันน่าจะมากับสุนัขด้วยแหละใช่ไหม ใช่ใช่
มากับสุนัขด้วยก็ต้องต้องช่วยสุนัขก่อนแล้วเห็บแล้วหมัดมันก็จะไม่มา